ของการรวมชุดสลากกินแบ่งรัฐบาล
เพราะวันนี้ขึ้นพาดหัวใหญ่ในหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยทำหวยชุดขายเอง

แต่อยู่ในขั้นตอนของการที่จะรับฟังความคิดเห็น
ในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายนนี้
และหลังจากนั้นถึงจะพิจารณาว่าจะทำจริงหรือเปล่านะครับ
ซึ่งเมื่อวานี้ที่ประชุมคณะกรรมการ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
มีมติเห็นชอบให้สำนักงานสลากเนี่ย
สลากรวมชุดออกมาจำหน่ายเอง
เพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคา
ก่อนหน้านี้จับก่อแล้วปรับก่อแล้วนะฮะ
แต่ก็ยังเจอการรวมชุดขาย
รวมชุดขายไม่ว่ากันเท่าไหร่นัก
แต่รวมชุดและขายราคาแพงเนี่ย

คุณคะบางทีนะคะสามสิบใบเขาขายกัน สี่พัน บาทนะคะชุดหนึ่งค่ะ

ถ้าถูกก็คือถูกอยู่คนเดียวอะค่ะสามสิบใบ
ส่วนใหญ่ก็จะรวมชุดสองใบห้าใบอะไร
แต่อาจจะขายห้าใบขายหกร้อยบาท
หรือว่าสองใบก็ขายใบละหนึ่งร้อยบาท
แค่ไหนอาจจะถึง๑๕๐บาทถึงสองร้อยบาทเลย

ก็คือเขาหารออกมาแล้วมันไม่ใช่แปดสิบบาท

นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกคณะกรรมการ

ก็เปิดเผยนะครับว่าตอนนี้ยังไม่ได้สรุปรูปแบบของสลากชุดที่ชัดเจน

เพราะจะต้องขอทำประชาพิจารณ์ก่อน สาม เดือน
คือช่วงเดือนเมษายนถึงเดือนมิถุนายน

ก็ถามผู้ที่เป็นผู้จำหน่ายสลากินแบ่งรัฐบาล
ทั้งรายใหญ่และรายย่อยทั้งที่ได้โคต้าไป
หรือว่าเป็นผู้ค้าเร่แผงลอยแผงขายสลากถาวร
คนพิการรายย่อยสมาชิกองค์กรการกุศลต่างนิติบุคคลและรายบุคคล

แล้วก็จะลงพื้นที่ไปยังสี่ภาคทั่วประเทศ
เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้ที่เกี่ยวข้องแสดงความคิดเห็นกันเข้ามา
เริ่มตั้งแต่หนึ่งเมษายนนี้แต่หน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
ขอรับความคิดเห็นกันก่อนเลยนะครับ
โดยอาจารย์ธนวัฒน์ยืนยันว่าจะไม่มีการเพิ่มโคต้าการพิมพ์สลาก
กำหนดไว้ แปดสิบ ล้านบาทต่องวด คือพิมพ์เท่าเดิม
แต่การจะรวมชุดหรือไม่รวมชุดขอฟังความคิดเห็นก่อนนะครับ

จะให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นกระจายสลากกินแบ่งไปในกลุ่มใดอย่างไร
เช่น กลุ่มที่เป็นร้านค้าประจำ
ที่อ้างอิงสถานที่ได้ที่เป็นสลากชุดนะครับ
หรือจะเป็นกลุ่มที่เป็นองค์กรการกุศลเท่านั้น
ที่เป็นระบบโควต้าที่ตามตัวได้ง่าย
ซึ่งเรื่องนี้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยคณะกรรมการนั้นบอกว่า

เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่มีผลกระทบโดยในวงกว้าง
นี่แหละครับถึงบอกว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะ

ก็จะหาว่าโอ้โหกองสลากเนี่ยไป
อะไรนะทำให้ประชาชนหันมาซื้อลอตเตอรี่กันเยอะขึ้น
อยากรวยกันมากขึ้นปกติซื้อแปดสิบบาท

เออซื้อเป็นชุดเลยเหรอฮะสี่ร้อยบาทอย่างนี้เหรอครับ
แต่ว่ากองสลากก็ทำทุกวิถีทางในการแก้ไขปัญหา
สลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคาและการรวมชุดโดยไม่ถูกต้องนะครับ
จากการสำรวจของสำนักงานสลากในปัจจุบัน
ก็พบว่าตามแผงขายต่างมีสัดส่วนการขายสลากรวมชุด
อยู่ที่ร้อยละหกสิบของจำนวนสลากทั้งหมด
เดี๋ยวนี้ไม่แยกเป็นใบแล้ว เอามาติดสีเหลืองสีแดงสีชมพูสีส้มแบบนี้ ไม่ค่อยมีนะ

และตามปกติต้องขายราคาใบละแปดสิบบาท
แต่ถ้ารวมชุด สองถึงสาม ใบจะขาย หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ บาท
รวมชุด สิบ ใบก็อัพราคาขึ้น หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
รวมชุด สิบห้า ใบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท

วมชุด ยี่สิบ ใบ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อ ต่อฉบับ
ดังนั้นใครอยากรวยมากก็ซื้อไปเลยเป็นชุดใหญ่

ซึ่งในมุมมองของพ่อค้าขายสลากเอง
แล้วก็ผู้ซื้อบางท่านที่เราลงไปสอบถามความคิดเห็นนะครับ
ก็เห็นด้วยที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

เพราะจะได้ขายและซื้อในราคาที่ถูกลงด้วยนะครับ

ผมก็คิดว่ามันน่าจะดีกับประชาชนทั่วไป
เพราะว่าหนึ่งมันถูกใช่ไหมครับ
เขาจะได้มีเลขหลายตัว
แล้วซื้อชุดหนึ่งก็สองใบขึ้นก็น่าจะโอเค
แต่สิบห้าใบอย่างนี้ผมว่ามันเยอะไปสำหรับคนยากจน
หรือว่าคนฐานะที่ไม่ค่อยมีตังค์
ผมอยากฝากไปทางสำนักงานสลากนิดนึงว่า
จะจัดสรรยังไงให้ทางอย่างนี้
อย่างผมขายในปริมาณปริมาณหนึ่งเนี่ย
ทำให้ผมได้ในปริมาณที่ผมต้องการ
เพราะว่าถ้าหากไม่ได้ในปริมาณที่ต้องการเนี่ย
มันก็หมายความว่าก็ต้องไปซื้อหาซื้อเข้ามาเติมตรงนั้น
ซึ่งมันก็จะทำให้ราคาไม่ได้อยู่ในราคาที่

แต่นี่ผลสำรวจเบื้องต้นนะ
เท่าที่ทีมข่าวของเราไป สอบถาม
ผู้ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลรายย่อย

บอกว่าถ้ารวมชุดมาก็ดี
ไปยังผู้ค้าบรายย่อยว่าจะไม่เพียงพอ

จะรวมได้จำนวนมากน้อยแค่ไหน
และกระจายไปถึงผู้ค้ารายย่อยได้ขนาดไหน
บางทีมันอาจจะไปหมกอยู่ที่ใครรู้ไหม
อ่าก็ไม่พ้นปัญหายี่ปั๊วซาปั๊ว

พอสลากรวมชุดยี่ปั๊วซาปั๊วเอาไปหมดแล้ว
ก็เอามาขายต่อให้กับทางผู้ค้าบรายย่อย
ผู้ค้าบรายย่อยทีนี้ก็ซื้อแบบรวมชุดจากยี่ปั๊วแพงอีก

ขายให้ลูกค้าก็ต้องขายแพงอีก
ทุกวันนี้นะฮะคือผู้ค้าเขาให้เหตุผลบอก
โอ้โหเขาซื้อมาจากยี่ปั๊วก็ใบละร้อยบาทแล้ว
ไม่ใช่ใบละร้อยอันนั้นก็คือแพงเกินไป
ใบละประมาณเจ็ดสิบหกบาทแล้ว

ปกติถ้าขายแยกใบแปดสิบบาทก็กำไรนิดเดียวอยู่แล้วนะ
เคยได้ยินนะฮะออกจากปากผู้ค้าเลย
เพราะผมไปออกสลากบ่อยใช่ไหมไปถ่ายทอดสดบ่อย
ผู้ค้าบอกแบบนี้ก็ซื้อมาจากยี่ปั๊วเจ็ดสิบเก้าบาทแล้วนะ

แล้วจะให้ดิฉันเนี่ยให้ป้าเนี่ยให้ยายเนี่ย
ที่เป็นคนขายเอากำไรจากไหนล่ะหนู
ไม่ได้ซื้อตรงจากกองสลากเนี่ย
บางทีไปจองไปซื้อไปไม่มีสิทธิโคต้าอะไรนะฮะ

ก็เลยเอามาขายแพงทีนี้ก็เลยเป็นห่วงฮะ
ถ้ากองสลากออกเป็นลอตเตอรี่ชุดมาสลากรวมชุดเอง
ถึงมือผู้ค้าบรายย่อยจริงได้ไหม
บรรดาผู้ค้าเองนะคะเขาก็อยากให้แผงของเขาเนี่ย
มีความน่าสนใจดึงดูดคนที่เข้ามาซื้อ
ก็อยากจะแบ่งเป็นสลากรวมชุดบ้างเป็นขายใบเดียวบ้าง

คุณผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดนะฮะส่งไลน์มาบอกต่อหน้าจอกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้มูลที่รณรงค์หยุดการพนันเนี่ย
เขาก็มีการบรณรงค์กันนะไม่ให้ซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลที่เกินราคาคือเขา
ซื้อได้แต่ว่าอย่าซื้อที่เกินราคา
เขาบอกว่าไปสำรวจมาแล้ว
ผู้ซื้อที่ยอมซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
เพราะว่ามี สาม ประการก็คือ หนึ่ง เป็นเลขเด็ด
ก็เลยยอมร้อยบาทสองร้อยบาทฉันยอมซื้อ
อุดหนุนกิจการของรัฐ
และสามสงสารคนขายอันนี้สาเหตุสำคัญ
ผมก็เคยเจอนะปัจจุบันก็ยัง หนึ่งร้อย บาทอยู่บ้างนะฮะ
แต่เราก็สงสารคนขายหรือจะแจ้งกองสลากดี
ดังนั้นแจ้งไว้ดีกว่านะครับ

มีเวลา ขอให้รีบทำหวยชุดออกมาเร็วๆเลยนะคะ งวดนี้ก็ใบละ หนึ่งร้อย บาทอยู่เลยค่ะ เห็นไหม เข้าไปทำพิชาประชาพิจารเออประชาพิจารณ์กันก่อน

ถ้าเจอขายแพงแจ้งได้ที่เว็บไซต์นี้เหมือนกัน
หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สี่ หก หก ฮะ